เรื่องแฟนคลับเนี่ยมันเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะโอ้ศิลปินที่แฟนคลับเยอะมาก

วันเกิดเนี่ยเคยมีอยู่ปีนึงนะคะ

และด้วยความที่แฟนคลับเยอะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ว่าตกลงเนี่ยคุณหมอฤทธิ์กับคุณจูนเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า

จนทำให้แฟนคลับหวงค่ะแท็กมาเต็มไปหมดนะคะ
บอกว่าตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่าแล้วทำไมอยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
งานนี้นะคะเราก็ต้องเคลียร์กันให้นิดนึง
ให้หลายคนสบายใจนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรกันนะคะ
แล้วก็ความสัมพันธ์ก็คือคนดูแลกันแต่ว่าสนิทกันเนี่ยจริง
อาจจะเป็นยังไงไปฟังหมอฤทธิ์เปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เป็นผู้จัดการไงครับถึงต้องอยู่บ่อยนะครับ
พอดีผู้จัดการผู้หญิงหญิงสาวสวยวัยรุ่นนะครับ
อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีการโดนหึงห่วงเป็นธรรมดา
แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือเขาดูแลเรา
แล้วเขาก็อยู่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ชิดเราตลอดเวลา

เงินเดือนหลักร้อยทำงานหลักล้านนะครับ ถ้าเงินเดือนจ้างแค่นี้ก็ไม่ต้องทำแล้วล่ะ เขาสนิทกันคุณผู้ชมนะคะอะแฟนคลับคนอื่นจะน้อยใจไม่มีข่าวคนอื่นเหรอคะติดตามวันอื่นนะคุณผู้ชมดิฉันสัมภาษณ์มาหมดผู้ชายนะคะพี่โตโน่ยังมีเลย มาครบเลยเนาะ Seven Wonder นะคะอดใจรอกันหน่อยละกันนะคะดูไปวนๆไปจะได้ดูบันเทิงไทยรัฐ